มาติดตามเรื่องของฟุตบอลทีมชาติไทยอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกันดีกว่า
เพราะว่าเมื่อวานนั้นผลงานก็ถือว่าไม่ดีนะ
ต้องยอมรับว่าเราเล่นไม่ดีอีกหนึ่งวันแล้วก็เสียประตูง่ายมากนะครับ
สุดท้ายก็ตกรอบแบบบอบช้ำเลยครับ

กระแสที่ถาโถมเข้ามาก็คือผลงานการทำงานของโซรันยานโควิช
หัวหน้าผู้ฝึกศรนะครับที่อดีตเป็นผู้ช่วยของทางมิลวัลรายวัช
ก็คงต้องถูกกลับมาพูดถึงอนาคตของตัวเขาเอง
กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วก็ทีมชาติในชุดนี้แน่นอนครับ

นาทียิงเด็ดขาดมาก หนึ่งศูนย์ นะครับ

ลูกนี้มีคนถามกองหลังเราไปไหนหมดนะ
คือก็ยืนค่อนข้างห่างนะครับ
ทำให้คู่แข่งเนี่ยเขาแทงช่องไปได้แล้วก็จากนั้นครับ
นาทีสามสิบเกมรับไทยก็ป่วนครับโดนอีก
มามูธยูเซฟยิงให้กับปาเลสไตน์นำห่าง สาม
ก่อนที่โมฮาเมดดาวิชครับ

ใช่ครับคือคือยิงเนี่ยเหมือนง่ายนะครับ

ก็ต้องยอมรับว่าเขาคมด้วยแล้วของเราก็อาจจะเปิดโอกาสเสี้ยววินาทีครับ
ระดับนี้มันเป็นเกมที่ เด็ดขาดอยู่แล้ว

แต่ว่าก็ทำได้ครับนาทีสี่สิบสี่ก่อนจบครึ่งแรก
ได้ประตูจากเจรบสัมภาวดีครับ

แต่ครึ่งหลังครับ ยื้อได้สักพักหนึ่งนะครับ

ก็ไม่ได้ประตูที่จะไล่มาเป็นสองต่อสี่ไง
ก็มาโดนในช่วงท้ายดีแปดสิบแปดจากเชฮับคุมบอร์
หลุดเข้าไปยิงปิดท้ายส่วนใหญ่จะเป็นการยืนตำแหน่ง

ทำให้บาเลสไตน์ชนะ ห้าหนึ่ง ครับ
แล้วไทยก็จบโทรเมนต์ด้วยการแพ้สามนัดรวดนะครับ
โซรันยันโควิชหัวหน้าภูมิสอนทีมไทยนะครับ
ก็ขอโทษแฟนบอลชาวไทยที่ไม่สามารถเก็บคะแนนได้เลย

ซึ่งเขาก็พร้อมจะคุยเรื่องของอนาคตของตัวเอง
กับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ซึ่งทีมไทยชุดนี้ครับจะเดินทางถึงประเทศไทยในค่ำคืนนี้นะครับ
ที่ท่ากัศยานสุวรรณภูมิเวลาสามทุ่มสิบห้านาทีครับ